จะพาไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อผอม
แล้วก็มีคนเนี่ยขอพรแล้วโชคดีติดไม้ติดมือมาด้วย

บรรยากาศที่สาราหลวงพ่อผอมเนี่ยนะคึกคักคึกคลืนมาก
ชาวบ้านผู้มีจิตศรัทธาเขานำคณะกองยาวสำเนาบันเทิงศิลป์ชุดใหญ่
มาแสดงแก้บนให้กับหลวงพ่อพร้อมพระพุทธรูปทองสำริท
ที่ชาวอ่างทองเคารพสการะมานานกว่าร้อยปีนี่แหละ
ชาวบ้านเขาบอกหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์มากขออะไรก็สมใจปรารถนาแน่นอน
ชาวบ้านก็เลยมาขอพรกันมาไม่ขาดสายนะคะ
นอกจากนั้นนะคุณผู้ชมยังมีเรื่องราวประหลาดเกิดขึ้น
ซึ่งก็แสดงถึงอิทธิฤทธิของหลวงพ่อด้วย
คือเมื่อสี่สิบปีก่อนเนี่ยพระพุทธรูปหลวงพ่อผอม
เคยถูกขโมยไปที่จังหวัดอายุทยา
ตอนนั้นชาวบ้านในตำบลสายทองก็ออกตามหา
ตามไปจนถึงอายุทยาค่ะ
ตอนที่ตามหาเนี่ยนะจู่ก็มีแผ่นทองคำเปลวปลิวออกมาติดตามตัวชาวบ้าน
งงไงเฮ้ยทองคำเปลวมาจากไหนชาวบ้านก็เลยเดินย้อนตามไปตามทิศทางที่ทองคำเปลวปลิวมา
เดินไปถึงปุ๊บปรากฏว่าไปเจอพระพุทธรูปของหลวงพ่อผอมเนี่ยถูกซุกซ่อนอยู่ในบ่อน้ำ
เนี่ยท่านก็ทำให้ชาวบ้านเชื่อว่ามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะก็เป็นความเชื่อที่ทำให้ชาวบ้านนั้นเคารพศรัทธามาจนถึงปัจจุบันนี้ล่ะค่ะ